มาดูเรื่องของสุนัขกัดเด็กกันหน่อยนะครับ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เตือนกันบ่อยครั้ง
แล้วก็มีการเฝ้าระวังเรื่องของสุนัขจรจัด
แต่ทีนี้เป็นสุนัขในโรงเรียน
และกัดเด็กนักเรียนวัยเก้าขวบที่ชนบุรีนะครับ
ถูกสุนัขกัดจนตาเกือบบอดแล้วครับ

กลัวจะไม่มีใครรับผิดชอบ

จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกในโรงเรียน
ดูสิสงสารหนูน้อยเหลือเกินนะฮะ
เป็นภาพของเด็กหญิงนวรัฐอินทมณี
อายุเก้าปีอยู่ชั้นป๓โรงเรียน
ชุมชนหนองตำลึงที่ตำบลหนองตำลึง
อำเภอพานทองจังหวัดชมบุรีครับ
ถูกสุนัขพันธ์ไทยในโรงเรียนกัด

ซึ่งน้องเขาก็เผลอเอามือไปลูบสุนัขตัวนั้น

แต่สุนัขมันเกิดตกใจกระโดดกัดเข้าที่ใบหน้าเลยนะฮะ
คมเขี้ยวงับเข้าไป

ทางครูทราบเรื่องก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีอย่างเร่งด่วนครับ
โดยมีพ่อและแม่ดูแลด้วยความเป็นห่วงอย่างใกล้ชิดแล้วครับ
ส่วนบรรยากาศภายในโรงเรียนพบว่ามีสุนัขจำนวนหลายสิบตัวนะ

และจากการสอบถามบุคลากรของโรงเรียนก็ทราบนะครับว่าทางโรงเรียนได้มีการเตือนอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของสุนัขกับเด็กที่มักจะไม่ถูกกันอยู่แล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะไล่หรือว่าตีสุนัขได้
ก็เนื่องจากมีพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์นะครับ
หรือว่าทารุณกรรมสัตว์อยู่นะครับ
โดยในช่วงเย็นมักจะมีคนที่รักสุนัขเอาอาหารมาให้สุนัขเหล่านี้บ่อย
จนทำให้จำนวนของสุนัขที่มาอาศัยอยู่โดยรอบโรงเรียนมีมากขึ้นถึงประมาณ ห้าสิบ ตัว
ซึ่งบริเวณรอบโรงเรียนนั้นก็เป็นทางที่สุนัขสามารถวิ่งเข้าออกได้
คือในโรงเรียนนอกโรงเรียนก็วิ่งไปมาได้นะฮะ
ตอนนี้นะครับก็จะได้มีการปรึกษากับทางเทศบาลตำบลหนองตำลึงว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ส่วนทางด้านของแม่ของเด็กนะฮะคือคุณแม่สายผ่านอินมณีบอกว่า
ลูกมีอาการปวดที่ดวงตาตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นสุนัขของใครนะครับ
เรื่องต้นครูที่โรงเรียนให้สำรองเงินจ่ายไปก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุ
คณะผู้บริหารหรือว่าอาจารย์ยังไม่เข้ามาเยี่ยมเลยนะครับ
อยากจะฝากถึงผู้เกี่ยวข้องว่าสุนัขมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของ
อย่าเอามาไว้แถวโรงเรียนเลยจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกนะครับ
เกี่ยวกับหมาที่โรงเรียนคือไม่อยากให้มี เพราะว่ามันจะเป็น ถึงว่าลูกเราจะเป็นคนแรกแต่อาจไม่แน่อาจจะมีคนต่อไปที่โดน เออนะครับก็ต้องมีการจัดการแหละฮะเรื่องของสุนัขนะ